ก่อนที่จะไปดูเลขดังเนี่ยนะคะไปดูที่สระบุรีมวกเหล็กกันก่อนเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพขาขึ้นจังหวัดนครราชศรีมา
ใครที่ผ่านไปแถวนั้นเมื่อวานตกใจ
เสียวเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ

ปูนขาวนับร้อยแท่งคุณคาดว่าน่าจะหล่นมาจากรถบรรทุกสิบล้อ
ตกลงมาแบบนี้ตอนนี้นะคะยังไม่ทราบว่าหล่นมาจากรถบรรทุกสิบล้อคันไหน
แล้วใครเป็นเจ้าของแต่เอาล่ะเบื้องต้น เจ้าหน้าที่หมวดการทางสระบุรีเก็บไปแล้ว ครับ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
มวลเบาเอาไว้ก่อสร้างบ้าน อืมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมแท่งปูนขาวเนี่ยนับร้อยแท่งเลยนะคะ
ตกลงมาจากรถบรรทุกสิบล้อกระจายเกลื่อนแบบนี้บนถนนมิตรภาพช่วงขาขึ้น
จังหวัดนครราชศรีมาหลักกิโลเมตรที่สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด
ชาวบ้านชาวช่องที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเนี่ย
ก็ต้องช่วยกันแล้วค่ะช่วยกันเก็บ
เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้
ส่วนใครเป็นเจ้าของอย่างไรอะไรตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ทางการสระบุรีเนี่ยเขามาช่วยแล้วนะ
เคลียร์เรียบร้อยแล้วเป็นของใครก็มารับผิดชอบด้วยนะคะ